ผู้ชมไปดูบราวนี่ตะลุยอวกาศ
กินแล้วจะเยิ้มจะเคลิ้มเหมือนลอยอยู่ในอวกาศ

ตอนนี้มาในรูปแบบของขนมแล้วนะคะคุณผู้ชม
พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานอยู่ในวัยที่เป็นนักศึกษา
ก็กังวลแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงมันเข้าง่ายขนาดนี้แล้วเหรอ แล้วล่าสุดค่ะตำรวจสามารถจับสองนักศึกษาที่เป็นคนทำบราวนี่ผสมกัญชาเนี่ยขายตาม Facebook จับกุม ได้แล้วนะคะ ใช่ ค่ะโดยตำรวจ โอ้ ใส่แพ็กเกจเรียบร้อยเลยใช่ไหมฮะ อืม ครับ
นครบาลจับกลุ่มนายจิรพัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี นักศึกษาชั้นปี สี่ มหาวิทยาลัยรัฐชื่อดัง
อีกคนนึงคือนายนัทพัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปี
ปีสี่เหมือนกันนะคะมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
แล้วมีของกลางคือกัญชาแห้งอัดแท่งหนึ่งก้อน

ยังมีขนมบราวนี่รสช็อกโกแลตผสมกัญชา สิบ ชิ้น

ควบคุมตัวได้ที่ซอยงามวงวาน ห้าสิบสอง ย่านจตุจักรนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สืบสวนทราบว่า
มียาเสพติดมันมาในรูปแบบของบราวนี่
ระบาดอยู่เลยในหมู่นักเรียนนักศึกษา
แล้วคนที่เขาขายเนี่ยเขาเอากัญชาไปผสมกับคุกกี้
แล้วก็เอาไปโพสต์ขายในโซเชียลมีเดีย

ต่อมาตำรวจก็เลยทำการล่อซื้อ
แล้วก็ให้นักศึกษาทั้งสองคนขับรถมาส่ง

บอกว่าไปเรียนรู้วิธีการผลิตคุกกี้บราวนี่ใส่กัญชาเนี่ย

แล้วก็เอามาศึกษามาดัดแปลงสูตร

ตั้งชื่อว่าบราวนี่ตะลุยอวกาศ
ชิ้นหนึ่งเขาขาย แปดสิบเก้า บาท

ลดราคานะมีโปรโมชั่นนะสามร้อยห้าสิบบาท ค่ะ

กินหนึ่งชิ้นจะยิ้มเยิ้ม
กินสองชิ้นจะเคิบเคลิ้มทะลุเพดานเหมือนตะลุยอวกาศ

คือวัยรุ่นนิสิตนักศึกษานักเรียนเขาก็รู้กันนั่นแหละ

ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทห้า

ก็มีข้อมูลมาด้วยบอกว่าเป็นลูกชายของเศรษฐี
เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่

พอรู้ข่าวว่าลูกชายไปทำกัญชาผสมบราวนี่ขายแบบนี้เนี่ย
ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ